นี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ

ขับรถหกล้อบรรทุกสินค้าเข้าไปจอดในโกดัง
แต่ว่าเหยียบคันเร่งแรงเกินไปนะครับ
ทำให้รถพุ่งชนกำแพงได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยไตรคุณธรรมใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนางสาวชื่นกมลหนองประทุมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวร้อยเอ็ดที่ได้รับบาด
เจ็บติดภายในรถหกล้อบรรทุกสินค้าหลังพุ่งชนกำแพงของโกดัง ในพื้นที่หมู่สองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โดยใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จพบว่ามีอาการปวดกระดูกขาด้านขวาและแขนซ้าย จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล สอบสวนนายบุญส่งแสนเขียววงอายุ สี่สิบเก้า ปีผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
ตนเองจะขับรถหกล้อเข้ามาจอดในโกดังเอง
แต่ครั้งนี้นางสาวชื่นกระมวลผู้บาดเจ็บ
อาสาช่วยขับคาดว่าคงไม่ชินกับสภาพรถ
ประกอบกับทางเข้าที่จอดรถเป็นเนินสูง
เหยียบคันเร่งอย่างแรงเพราะคิดว่าเป็นเบรก

ส่วนที่จังหวัดสตูนเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกันสามคันรวด
บนถนนสายคลองขุดนาแคร์ในพื้นที่หมู่หก

จุดเกิดเหตุอยู่หน้าสำนักงานประกันสังคม
ทำให้รถได้รับความเสียหายทั้งสามคัน

ถูกชนเสียหลักพลิกตะแคงอยู่กลางถนน
โชคดีที่คนขับรถได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
สอบสวนนายเจริญทองบัวคนขับรถกระบะนิสันระบุว่า
กำลังขับรถไปจ่ายค่าน้ำปลาปลาที่จังหวัดสตูน

ริมถนนสายบ้านพูดบ้านหน้าวัวหมู่หนึ่ง

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพังยับเยินทั้งคัน
โครงเหล็กท้ายกระบะหลุดออกมาจากตัวรถ
ที่เกิดเหตุพบคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสี่คน
และเสียชีวิตหนึ่งศพกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่ารถกระบะคันนี้
กำลังขนคนงานเพื่อไปรับจ้างตัดปามที่ตำบลเขาคราม

เสียหลักชนต้นไม้แล้วตกลงข้างทาง

กระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ปิดท้ายที่จังหวัดสระบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
เสียหลักพลิกตะแคงช่วงหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบแปด

ในตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคร์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายบุญเลิศคำอยู่อายุ ห้าสิบห้า ปี

สันนิษฐานว่าอาจมีรถเลี้ยวกลับรถตัดหน้า
จึงหากหลบกระทันหันทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น